เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของคนโชคดีถูกรางวัล
คือเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขามีความเชื่อนะ
แล้วก็ได้ทำการอัญเชิญพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระเจ้าทันใจแห่ไปรอบหมู่บ้านเลย
อยู่ที่ไหนจังหวัดแพร่ครับ
นี่คุณดูสิ โอ้โหขบวนใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่แหละคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่ตำบลวังหลวงอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ มากันถึงห้าสิบคนนะฮะ
เขาร่วมกันจัดขบวนแห่พระเจ้าทันใจที่แกะด้วยไม้สักหนึ่งเดียวในประเทศไทยขึ้นมา
ขบวนแห่นี่ไปตามตำบลต่างในอำเภอหนองม่วงไข่นะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากที่พระเจ้าทันใจองค์นี้ ให้โชคกับชาวบ้านทั้งตำบล
เขาว่ากันอย่างนั้นโอ้โหยิ้มกันหน้าบาน
เอาถึงแม้ว่าจะมากันเยอะนะครับสำหรับสาธุชนแต่ทุกคนเขาก็ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็เว้นระยะห่างกันอันนี้มั่นใจปลอดภัยกันได้ครับ
ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาก็มายืนรอสองข้างทางนะเพื่อปิดทองที่องค์พระ
และยังมีชาวบ้านคนหนึ่งที่ได้โชคจากการนำเลขก็คือเลขเวลาที่แกะองค์พระเสร็จนั่นแหละ
องค์พระเสร็จตอนไหน ห้าจุดสามเก้า น.ก็คือตี
ห้าสามสิบเก้านาที ลงท้ายเลข
คงไม่ต้องพูดซ้ำตอกย้ำซ้ำเติมกันต่อไป

คือเขาก็เอาเลขนี้ไปเสี่ยงดวงนู่นนี่นั่น
ก็ได้ผลตามที่ปรารถนาก็เลยมารอที่จะปิดทองหลังพระ

แล้วก็ทำบุญใส่บาทกันด้วย

สำหรับการสร้างพระเจ้าทันใจไม้สักองค์นี้
รัฐการจันทนูกำนันตำบลวังหลวง
เขาร่วมกับชาวบ้านถึงห้าหมู่บ้านนะ
เขาร่วมกันแกะสลักพระพุทธรูปไม้สักสูง สองจุดแปดห้า เมตร
หน้าตัก สองจุดศูนย์สอง เมตรปางมารวิชัย

ก็สร้างให้แล้วเสร็จภายในวันเดียวตามตำราโบราณ
ก็คือเริ่มทำตั้งแต่หกโมงเช้าอะไป
จนถึงตะวันตกดินและให้ทันก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
ของอีกวันหนึ่งก็คือเสร็จในช่วงเวลาตีห้าสามสิบเก้านาที นั่นเองครับคุณผู้ชม ครับสุดยอด

ได้เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านกันต่อไปนะจ๊ะ

ในการที่จะให้โชคให้ลาบกับหลายคน
อันนี้ผมบอกไว้ตามตรงบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าก็
ก็บางส่วนจริงก็บางส่วนที่ได้ไป

แต่ว่าเขาไม่แสดงตัวออกมาเท่านั้นเอง

แต่ทุกคนทั่วประเทศก็รู้ว่าคุณไม่ถูกรางวัล

มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีได้กับไม่ได้